ื้อเที่ยงแบบนี้ถ้ายังไม่มีอะไรทาน
อิ่มท้องเขาบอกล้นชามกัน
เพราะว่าที่นี่เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือ
และสิ่งที่ทางคนขายให้
เขาบอกว่าให้หมูเด้งจนล้นชาม
ล้นหม้อล้นท้องคุณเลย

นี่ฮะก๋วยเตี๋ยวหมูเด้งสูตรโบราณ
เรารอคุณอยู่ที่ท่าน้ำที่นี่ฮะ
ท่าน้ำวัดหอมเกร็ดที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม
ลุงต้อนะฮะซึ่งเป็นเจ้าของร้าน
บอกว่าเปิดขายมานานยี่สิบปีแล้วนะฮะ
เอกลักษณ์ของร้านก็คือหมูเด้งต้มน้ำจนเดือด
หมูจะฟูฟ่องเต็มหน้าหม้อคุณดูสิ
หมูเต็มหน้าหม้อเต็มหม้อเลยนะฮะ
เนื้อหมูนุ่มเด้งรสชาติดี
เขาบอกว่าหวานฉ่ำแล้วก็เต็มไปด้วยเครื่องเทศนะฮะ
เพราะว่าใช้วัตถุดิบที่ดีแล้วก็ไม่ค้างคืนด้วยนะครับ
ใส่เครื่องแบบจัดเต็มเลยนะฮะ
มีถั่วลิสงคั่วหอมต้นหอมซอยกุ้งแห้งแล้วก็เทียมเจียว
เหมือนก๋วยเตี๋ยวหมูสูตรโบราณนะนะครับ
เขาบอกว่านอกจากนี้ยังมีหนังหมูโรย
ให้ตามแบบฉบับของก๋วยเตี๋ยวโบราณอีกด้วย
ลูกค้าที่ได้มาชิมการันตีความอร่อยบอก
ไม่ต้องปรุงก็อร่อยแล้วนะฮะ
ฟังเสียงลุงต้อเจ้าของร้านกันหน่อยนะครับ
ก็เลือกทานได้เลยทุกเมนูนะฮะ
เล็กน้ำเล็กแห้งใหญ่น้ำใหญ่แห้งบะหมี่

เส้นใหญ่เย็นตะโฟเตี๋ยวเรืออะไรก็ว่าไปมีเยอะเลย
แต่ที่สำคัญมีหมูเด้งแน่นอน

กินเข้าไปก็อิ่มล้นท้องเลยนะครับคุณผู้ชมฮะ
เออน่าทานนะครับ